แต่เครื่องดนตรีไทยชนิดต่างเหล่านี้

ตลอดโชว์
เครื่องดนตรีไทยรีไซเคิลทั้งเครื่องดีด

เพียงเพราะเครื่องดนตรีไทยราคาสูง

ดีดสีตีกันดูครับ
กลับมาที่สุดท้าย

กลับมาที่สุดท้าย
กลับมาที่สุดท้าย

ตอน

ดี การทำ

ถ้าเราแบบมีงบไม่พอก็สามารถทำเครื่องดนตรีรีไซเคิลมา
ทดแทนเครื่องดนตรีจริงได้ค่ะ
ในครั้งนี้โจทย์ที่ยากสำหรับการแสดงดนตรีไทยก็คือ
จะต้องเล่นดนตรีไทยประกอบการแสดงฟันดาบ
ในตอนศึกบังรจันทร์
ทำให้นักเรียนเนี่ยเขาได้รับรู้ถึงเรื่องราวของบรรพบุรุษของเรานะครับ
ที่เสียสละต่อประเทศชาติ ผ่านบทเพลง
เพลงศึกบางรจันทร์แต่งโดยครูน้ำว้าร่มโพทอง

เพื่อสะดุดีวีรกรรมอันกล้าหารของชาวบ้านบางรจันทร์
วันแรมสองคำเมื่อเขาทำเราประชาชนหงอยเหงาเศร้าทั้งเมือง
ไทยต้องแตกแหลกไปด้วยไฟเผา ตัวตายกลายเป็นเถ้า
ลือเรื่องแผ่นดินคำควานทองงามประเทือง
ชื่อเรื่องเกิดแคว้นทั่วแดนไทย

สู้จนคนสุดท้าย
เพื่อปกป้องอนุรักษ์มรดกไทย
ให้ดำรงคงไว้ชั่วกาลนาน
รู้สึกว่าตอนแรกผมคิดว่ามันจะเข้ากันไม่ได้
แต่พอได้เล่นแล้วรู้สึกว่ามันเข้ากันได้ดีมากเลยครับ

ศิลปะแม่ไม้สมัยก่อนนี้เข้ากับดนตรีสมัยก่อนได้มาก

ครับ
ขอบคุณแล้วก็ชื่นชมน้องทุกคนครับ
ฝีมือสุดยอดจริงรวมไปถึงการนำเครื่องดนตรีรีไซเคิลมาใช้
แหมนำของเหลือใช้มาให้เกิดประโยชน์แบบนี้

ภูมิใจเนาะที่เด็กไทยอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยด้วยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะก็เห็นแบบนี้ก็น่าสนมส่งเสริมนะคะ